ไปต่อกันที่ศึกยอดมวยไทยรัฐสุดสัปดาห์นี้กันบ้างนะคะ
เพราะว่าคู่เอกเป็นการชนกันของช้างศึกกับขุนศึกค่ะ
ติดตามรายละเอียดได้จากคุณเอกชุมพรค่ะ
โอ้โหมวยคู่นี้นะครับแค่คิดก็ซีดแล้วนะครับ
ขุนศึกปะทะกับช้างศึกครับมวยหมัดเจอกับมวยเข่านะครับ
เดี๋ยวมาดูว่าวันเสาร์นี้หมัดกับเขาเนี่ยอะไรจะยาวกว่ากันนะครับ
ก็ชกเป็นคู่เอกนำรายการครับสมศักดิ์ศรีสมราคาแน่นอนนะครับ
เอาก่อนอื่นไปดูข้อมูลเทียบสัดส่วนจากกราฟิก immersive ตรงนี้กันก่อนนะครับ
จะเห็นว่ามุมแดงเนี่ยได้เปรียบเรื่องของอย่างหนานะครับ
ก็อายุ ยี่สิบ ปีแล้วครับรายนี้สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรนะครับ
น้ำหนัก หกสิบสี่ กิโลกรัม รอบอกนี่ สามสิบเจ็ด นิ้ว
ส่วนช่วงแขน สามสิบเอ็ด นิ้วครับ
ขณะที่มุมน้ำเงินนะครับช้างศึกก็ได้ลอยกว่าครับ
อายุ สิบเก้า ปีนะครับสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรครับ
น้ำหนักปล่อยๆนี่หกสิบสองกิโลกรัมแล้วก็รอบอก สามสิบห้าจุดห้า
ช่วงแขน สามสิบสาม นิ้วนะครับ
ก็อย่างที่เรียนไปเลยครับว่าช้างศึกได้ลอยกว่า
แล้วก็แขนขายาวกว่าก็สูงธรรมชาตินะครับ
อายุน้อยกว่าหนึ่งปีด้วยขณะที่มุมแดงก็ได้อย่างหนา
แล้วก็เรื่องของประสบการณ์มวยจะล้ำกว่าอยู่นิดนึงนะครับ
เอาละครับมาดูที่ขวามือผมกันก่อนนะครับ
ขุนศึกรายนี้ที่เกิดที่ระยองครับแต่ว่ามาโตที่อุดรธานี

ซ้อมมวยอยู่ที่ค่ายมวยของประธานเอกบางไซครับ
มีพี่เหลืองกรธนโชธแล้วก็ไข่มุกดำเอกบางไซนะครับ
ดูแลการฟิตซ้อมแล้วก็คอยแก้ทางมวยให้ครับ
รายนี้นี่โอ้โหเมื่อก่อนนี่ก็ชื่อเสียงโด่งดังนะครับ
แต่ว่าช่วงหลังนี่หายไป สี่ห้า เดือนครับ
ก็หยุดไปพักกายพักใจนะครับ

ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับฟอร์มของเขา
ก็เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าแหม่ไฟล์นี้เนี่ย
ฟิตซ้อมแล้วก็เนื้อตัวเนี่ย
จะกลับมาไฉไลเหมือนในอดีตหรือเปล่านะครับ
เป็นมวยประเภทโอ้โหฝีมือดีนะครับ
อาวุธหนักแรงมากๆครับต้นๆนี่มีเตะขาต่อยหมัด
อาจจะไปก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าช่วงปลายต้องดูคนนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ช้างศึกเกียรติทรงฤทธิ์ครับแหมสูงยาวเข่าแหลมคมเหลือเกินนะครับ
รายนี้เดิมๆก็คือเขมรน้อยนะครับ
ก็เปลี่ยนชื่อมาเจ็ดไฟล์ละก็ผลงานก็ใช้ได้นะครับ
ชนะสี่แล้วก็แพ้สามครั้งครับ
มีพี่เบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับดูแลการฟิตซ้อมอยู่
ก็ไปฝากซ้อมไว้ที่ค่ายมวยของบังหมัดลูกสวนนะครับ
รายนี้อย่างที่เรียนไปนะครับเคยมาไทยรัฐแล้วด้วยนะครับ
วันนั้นนี่หักปากกาเซียนครับเอาชนะลูกนิมิตสิงห์คลอง
แล้วก็สร้างความชอกช้ำด้วยนะครับ
เพราะว่าเสียบเข่าจนลูกนิมิตนี่หมายถึงกับซี่โครงหักเลยครับ
แต่ว่าไฟล์ล่าสุดที่มาศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ

ขึ้นลิฟต์มาเทียบชั้นแต่ว่าสุดท้ายแหมแซงไม่ผ่านจริงๆนะครับ

หนึ่งคนเนี่ยโอ้โหหมัดหนักมากๆนะครับ
ต้นมีลุ้นนับน็อกครับ
ส่วนปลายเป็นหนังชีวิตนี่โอ้โหมวยเข่าอาชีพ

ช้างศึกต้องดูนะครับว่าเข่าของเขาจะเจ๋ง
หมัดหรือเปล่าครับส่วนมวยคู่นี้พี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ชอบใครเนี่ย
ไปฟังกันครับ ครับขุนศึกเอกบางไทรหรือขุนศึกนะอพิมลศรี
เป็นมวยจังหวะเตะต่อยศอกรุนแรงมีลุ้นตลอด หน้าเสือแรงเชียร์แข็งครับ
มีประธานเอกครับเป็นเป็นหัวหน้าคณะ ส่วนส่วนฝ่ายน้ำเงินช้างศึก
มวยสูงยาวเตะเข่าปั้มตีรุนแรงครับ ก็มวยคู่นี้ครับ
ต้นก็อยู่ที่ครับขุนศึกแต่ก็ยืดเยื้อไปแล้ว
ชอบไปที่ช้างศึกครับช้างศึกสูงยาวที่ไปที่ช้างศึกครับ
แล้วก็ฝากอีกนิดนึงนะครับว่าศึกยอดมวยไทยรัฐวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปนะครับ
ก็จะมีการเปลี่ยนเวลาจากบ่ายสามเป็นบ่ายสองในการถ่ายทอดสดนะครับ
ก็แจ้งไปแฟนมวยทั่วประเทศนะครับทั้งที่ติดตามทางหน้าจอทีวี
แล้วก็จะไปรับชมที่สนามครับโดยเฉพาะเสาร์ที่ยี่สิบนี่จะมีการชิงแชมป์มวยรุ่นเล็กด้วยนะครับ
เอาละครับทั้งหมดก็คือเรื่องราวของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ
อย่าลืมนะครับไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ